ข่าวนี้ให้ดีนะเป็นอุทาหรณ์เลยในการที่ท่านต้องไปตรวจนะ
พวกวาวของถังแก๊สอะไรต่างหรือว่าไอ้ท่อที่มันต่อกับเตาของท่านในครัวนะฮะ
ต้องดูว่ามันเชื่อมต่อดีไหมรวมทั้งเวลาได้กลิ่นแก๊สรั่วอันนี้มันอันตรายมากนะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันค่ะได้กลิ่นแก๊สรั่วพอลงมาดูเปิดสวิตช์ไฟเท่านั้นคุณผู้ชมมันบึ้มขึ้นมา
ระเบิดมาเลยนะคะแล้วก็ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ โอ้โหเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมฮะคุณลุงท่านนี้ถูกไฟคลอกนะฮะ

เป็นห่วงอาการครับ
นี่คือคุณลุงเทศเอี้ยนไทยสงฆ์นะคะอายุห้าสิบเก้าปี

ถูกไฟคลอกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

แล้วดูสิคุณเร่งปฐมพยาบาลนะ
เอาตัวส่งโรงพยาบาลพานทองแบบเร่งด่วนเลยค่ะ

ใช่ค่ะฉีกขาดหมดเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งไงว่าบ้านหลังนี้นะ
มันมีแก๊สรั่วแล้วมันเกิดเหตุระเบิดในบ้าน

จุดตรงนี้อยู่ที่ตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
แล้วเห็นแล้วว่าคุณลุงนอนเจ็บอยู่หน้าบ้าน
บ้านนี้เนี่ยตอนเข้าไปดูนี่นี่
เข้าไปดูในตัวบ้านคุณห้องครัวห้องรับแขก
โอ้โหมันเชื่อมต่อกันแล้วก็พังยับเยิน

แล้วถามว่าถังแก๊สมันยังอยู่ในสภาพที่เป็นถังปกตินะ
ใช่คือถังแก๊สมันไม่ได้ระเบิดนะ
แต่มันมีแก๊สรั่วนะฮะแล้วดูสิคุณนะ
โอ้โหแรงอัดของแก๊สแล้วก็ไฟที่มันโดนกันเนี่ย

ใช่เพราะว่าพอแก๊สมันรั่วออกมาแล้ว
มันก็ลอยอยู่ในห้องนั้นในห้องครัวแบบนี้
เราไปถามภรรยาของคุณลุง
คือนางทัศนีเอี้ยนไทยสงศ์อายุห้าสิบสี่ปี

เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่สามีสวดมนต์เสร็จแล้ว

ก็เลยเดินออกมาดูว่ามันมีกลิ่นแก๊สมาจากไหน
ชั้นล่างคือปิดฟืนปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ

ก็เลยเดินลงมาดูฮะมาสำรวจตรวจสอบหน่อยซิ

แล้วทีนี้จังหวะที่คุณลุงเปิดสวิตช์ไฟ

บึ้มระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
แล้วสภาพคือคุณลุงเนี่ยก็มีบาดแผลตามร่างกาย
โอ้ความเสียหายคุณป้าบอกเอาจริงประเมินไม่ได้

ได้ยินเสียงไฟมันโก้งลงมา

พอออกมานี่เห็นป้ามันลงมาหมดเลยป้าวิ่งออกมาแต่แกก็ออกมาทางหลังครัวมา
มแล้วแกได้เข้าไปทำกับข้าวหรือทำอะไร ไม่ได้ทำกับข้าว
แกสวดมนต์อยู่ในห้องสวดมนต์เสร็จแกว่าได้ยินมันเหม็น
แก๊สมันเหม็น มันเหม็นแก๊ส ปิดแก๊สเออฟ้าไปดูแก๊ส ทีนี้มันระเบิดเลย
ตอนคุณป้าบอกเห็นลุงเดินออกมาจากห้องครัวนะสภาพได้รับบาดเจ็บ
ป้าเนี่ยวิ่งเลย วิ่งออกไปตามชาวบ้านให้มาช่วยหน่อย ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่เจอคุณลุงตอนที่ลุงออกมาเนี่ยคือไม่ได้มีแบบไฟลุกตามเนื้อตามตัวตามเสื้อผ้าอะไรนะ
แต่ว่าตามร่างกายเนี่ยมีแผลจากการถูกไฟคลอก ใช่ค่ะ แล้วก็แรงระเบิดนะนะ
ทีนี้ก็ไปถามทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตพานทองหนองกะขะนะคะ
คุณอนุชาติมัธุรสเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมเข้าไปตรวจในห้องครัวมาแล้ว
ไปดูซิถังแก๊สเนี่ยมันมีรอยรั่วตรงไหนหรือเปล่า ปรากฏว่าไปดูที่ตัวถังคุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะ
ตัวถังไม่ได้มีรอยรั่วอะไรเลยแล้ววาวที่ถังนั้นน่ะก็ไม่ได้มีอะไร ครับ
แต่คุณผู้ชมนึกสภาพออกไหมถังแก๊สมันจะมีตัวเชื่อมคือมีสายเป็นสายเชื่อมต่อเข้ามายังเตาแก๊ส
ใช่ค่ะถูกต้องแต่ทีนี้พอไปตรวจสอบอีตรงสายยางที่มันเชื่อมต่อกับตัวเตาแก๊สนั่นน่ะ
ตรงนั้นนะคะมันเหมือนกับมันขยับได้อะข้อต่อตรงนั้นเหมือนกับขันน็อตไม่แน่น ใช่ฮะ
แล้วนี่แหละมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แก๊สจากถังแก๊สมันรั่วไหลออกมาจากจุดตรงนี้
แล้วมันก็ไหลวนอยู่ในห้องครัวนะครับเพราะห้องครัวไม่มีที่ระบายเลยแล้วก็มันไหลออกมาเต็มบ้านเลย
ใช่ค่ะทีนี้พอแก๊สมันลอยอยู่ในห้องครัวอยู่เยอะเข้าแล้วพอไปเปิดสวิตช์ไฟ
บึ้มเลยค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยนะคะทางกู้ภัยเขาก็เตือน
ดิฉันว่าหลายบ้านอาจจะใช้แก๊สผิดวิธีสิ่งที่เขาเตือนว่าควรทำเนี่ยนะ
พอคุณใช้แก๊สเสร็จแล้วคุณต้องปิดวาวที่ตัวถังแก๊สก่อนนะคะ
เพื่อให้ตัวน้ำแก๊สข้างในนั้นมันออกมาจากท่อให้หมดก่อนนะ
คือบางคนปิดแค่ตรงหัวเตา แต่ไม่ได้ปิดวาวแก๊ส ใช่แค่นั้น
ดังนั้นต้องปิดทั้งที่เตาด้วยแล้วก็ที่วาวแก๊สให้หมดเลยนะฮะ
ถูกต้องส่วนกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รอให้พิสูจน์หลักฐานภาคสองมาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุตรวจสอบที่บ้านด้วย
แล้วเมื่อเช้านี้นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไปเจอลูกของคุณลุงเนี่ยลูกก็คือนายกัมพลเอี้ยนไทยสงฆ์เนี่ยนะคะ
อายุสามสิบสี่ปีลูกก็เล่าถึงอาการของคุณพ่อ
บอกว่าตอนที่ส่งตัวคุณพ่อไปโรงพยาบาลพานทองเนี่ย
โรงพยาบาลก็ต้องส่งตัวคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีตั้งแต่เมื่อคืน
อาการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ลูกชายเล่าละกันนะคะ ลวกตามตัวครับ ทั้งหมดครับ ผมจะใส่ท่อหายใจอยู่ เหรอทั้งหมดเลยไหม เหรอแล้วพ่อพูดไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้แต่ท่อหายใจใช่ไหมอ๋อคืออาการสาหัสอะเนาะ
แหละแล้วลูกก็เล่าให้ฟังนะเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะเหมือนกับที่ภรรยาของผู้เจ็บเล่าให้ฟังเหมือนกัน

สวิตช์ไฟของครัว มันมีใช่ไหมที่ลูกชายเนี่ย
เขาพาไปชี้ดูจุดสวิตช์ไฟของครัวเนี่ยนะฮะ
ซึ่งอยู่ข้างบนเตาเนี่ย
เออกดสวิตช์ไฟเท่านั้นแหละ
บึ้มทันทีเลย นี่นะฮะมีไหมมีไหมเดี๋ยวขอดูอีกนิดหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ

นี่นักข่าวของเรานะนี่พี่นักข่าวของเรา
สวิตช์ไฟตรงนี้แหละที่พ่อมาโกรธเปิด

แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ากับสวิตช์ไฟ
กับสะเก็ดไฟกับอะไรต่างที่ทำให้เกิดเหตุระเบิด
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
หาคำตอบให้ชัดเจนต่อไป ใช่ค่ะแต่ว่าอาการของคุณพ่อตอนนี้
ก็สาหัสอยู่นะคะคุณหมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยม
แล้วก็หมอได้ต่อท่อช่วยหายใจ
แล้วก็ส่งตัวคุณพ่อไปรักษาอยู่ในห้องไอซียู
ก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะ